คุณผู้ชมครับย่างเข้าสู่วันที่สี่ครับ
ที่เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานครับระดมสรรพกำลังในการติดตามค้นหา สิบสาม ชีวิต
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
กว่าหน่วยงานนะ ที่ไปช่วยเหลือกันนะครับ
เรื่องของการดำน้ำภารกิจหลักในการค้นหาเนี่ย
เพราะว่าพื้นที่เนี่ยโอ้โหน้ำเยอะเหลือเกิน
ใช่แล้วก็มีอุปสรรคข้างในเยอะด้วยยากลำบาก
อย่างที่เราทราบข่าวกันก็หน่วยซิลเนี่ยเขาก็ลุยกันอยู่นะครับ
แต่ไม่ใช่แค่หน่วยซิลเท่านั้นนะครับตำรวจน้ำก็ส่งทีมดำน้ำ
ไปช่วยปฏิบัติการในการค้นหาเช่นกัน
วันนี้ตำรวจน้ำอยู่กับเราที่นี่นะครับ
เดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์มาให้ดูว่าเขาปฏิบัติงานกันแบบไหน
นำโดยท่านพลตำรวจตรีธนพลศรีโสภานะครับท่านผู้บังคับการตำรวจน้ำนะครับ
รวมถึงมีพันตำรวจตรีจักริดวงสวัสดิ์นะคะ
สารวัตรกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจน้ำ

ผู้บังคับหมู่กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจน้ำ

โอ้โหวันนี้มากันแบบอุปกรณ์เต็มที่เลยนะฮะ

ภารกิจในครั้งนี้ทางตำรวจน้ำเข้าไปทำหน้าที่ตรงไหน

ครับสำหรับภารกิจของกองบังคับการตำรวจน้ำนะครับ
ที่เราส่งนักปฏิบัติการใต้น้ำเนี่ยในสังกัดกองกำกับการสองนะครับ
โดยที่ผมได้สั่งการหลังจากทราบข่าวเนี่ย
ประมาณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเศษนะครับ
ตอนช่วงครึ่งดึกช่วงดึกนะฮะ ครับ
สำหรับพอช่วงเช้าเนี่ย
ทีมเราเนี่ยก็ได้ไปร่วมประชุมนะครับ
กับนักปฏิบัติการใต้น้ำหรือมนุษย์กบของกองทัพเรือเนื่องจากว่า
คนที่เราส่งไปเนี่ยก็คือเราเรียนจากกองทัพเรือมา

เราก็ไปรับทราบข้อมูลในสิ่งที่
ทางหน่วยซิลของทัพเรือปฏิบัติไป

ครับ อันนี้ในพื้นที่เนี่ยการสำรวจเนี่ย
ระดับน้ำค่อนข้างที่จะมีความการเพิ่มขึ้นนะครับ

แล้วก็มันเป็นสภาพของธรรมชาติ
อุปสรรคสำคัญก็คือว่าเรายังไม่มีแผนที่ที่ทำสเกลอย่างแท้จริง ของสภาพภูมิศาสตร์ในถ้ำครับ
อันนี้คือปัจจัยข้อสำคัญเลย เพราะว่าเราเข้าไปเนี่ยทุกหน่วยเข้าไปเพื่อต้องการช่วยผู้ประสบภัย
แต่ว่าด้วยอุปสรรคของพื้นที่เองเนี่ยต้องต้องนำเรียนท่านผู้ชมด้วยความเคารพว่า
บางพื้นที่เนี่ยผู้กำกับการสองรายงานผมเข้ามาว่าลักษณะคนสูงประมาณสักร้อยหกสิบเศษเนี่ย
รวมถังดำที่จะอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมที่อยู่ข้างหลังน้ำหนักประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ
นอกจากถังที่ติดหลังไปแล้วก็จะต้องลากถังอีกหนึ่งถังเข้าไปเสริม
เพราะว่าเราต้องการเข้าไปในจุดที่ลึกที่สุดนะครับ

ลักษณะของความมืดที่เราไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ ได้ได้ ครับ

จากการพยากรณ์อากาศคาดการณ์เนี่ย

เป็นระดับผู้กำกับการซึ่ง control ภารกิจเนี้ย
ร่วมกับหน่วยงานของกองทัพเรือแล้วก็หน่วยงานอื่นๆเนี่ยหนึ่งท่าน

เรียนมาปฏิบัติ งานกันมา พร้อมกันเนี่ยเหมือนกันครับยู ดี ที ครับ

หรือว่าตอนที่ภารกิจเพื่อการมาปฏิบัติหน้าที่

มันไม่ใช่การค้นหาคนที่ติดในถ้ำ

ถูกครับโดยโดยพื้นฐานของการปฏิบัติเนี่ย ครับ

กิจของตำรวจน้ำเนี่ยเราคือฝึก

ความแข็งแรงของร่างกาย เทคนิคการดำ ครับ

ประยุกต์ใช้ได้ เราต้องนำเรียนท่านผู้ชม ครับ
ด้วยความเคารพว่าปกติแล้วเนี่ย

ค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล

เหตุซึ่งมีคนเสียชีวิตมาก ประเด็นของอุปสรรคณเวลานั้นคือกระแสน้ำที่ค่อนข้างจะแรงแต่ ครับอืม
มิติของแม่น้ำเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย แม่น้ำนี่ก็จะเป็นเส้นทาง นะครับพอโผล่จากพื้นน้ำมาก็จะเจออากาศนะ แต่ดำไปข้างล่างเนี่ยก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็น ครับ ค่ะ อืม

แต่ลักษณะของถ้ำเนี่ยเป็นปฏิบัติการครั้งแรกที่เราส่งกำลังเข้าไปในพื้นที่น้ำ
งั้นอาจจะเห็นได้ว่าความมืดก็ดี
ลักษณะถ้าเราไม่รู้ภูมิประเทศเนี่ย
มันก็จะมีหินงอกหินย้อย
ความแคบของพื้นที่ตลอดจนเส้นทางคดเคี้ยวอะไรต่างเนี่ย
นี่คืออุปสรรคทำให้งานไม่ง่ายอย่างที่อย่างที่ประชาชนคาดหวังไว้
ถ้าอย่างนั้นอย่างสิบสามชีวิตที่รอการช่วยเหลือในขณะนี้เนี่ย

เอ่อณเวลานี้นะเบื้องต้นเนี่ย
ประเด็นข้อจำกัดของเราในที่น้ำท่วมเนี่ย
ก็คือเรื่องของความเร็วของคนที่จะเอาขวดอากาศเข้าไป
กับความจำกัดของการใช้ขวดอากาศด้วยขวดอากาศพวกนี้

ตัวนี้ครับน้ำหนักเนี่ยประมาณ สามสิบ กิโลกรัมครับ
อันนี้คือถังออกซิเจนเลย ถังออกซิเจนครับ
ที่หน่วยที่ต้องลากที่ว่าอยู่ข้างหลังถังหนึ่ง

ทุกคนที่เป็นนักดำน้ำนักประดาน้ำของซิล

ขออนุญาตนะโอ้โห หนัก

แล้วผมต้องว่ายน้ำแล้วก็ดำน้ำไปด้วยเนี่ยคือ

น้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นจะมีแรงพยุง

มันจะทำให้น้ำหนักมันลดลง
คือพวกนี้เขาฝึกกันมาเนี่ยหกเดือนขั้นต่ำ

งั้นพวกนี้เขาจะคุ้นเคยกับอุปกรณ์แบบนี้

เพราะเป็น skill ของชุดชุดมนุษย์กบหรือนักนักประดาน้ำอยู่แล้ว

แต่ปัญหาคือลักษณะของภูมิประเทศ

หนึ่งเราไม่รู้ว่าความยาวของถ้ำเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย

เพียงแต่ว่าอาจจะมี ท่านที่เขาเคยเข้าไป
เรามาเล่าว่า ลักษณะเป็นแบบนี้ อา

เพราะว่าผมจะต้องหาข้อมูลทุกมิติ

เพราะภารกิจนี้ผมตั้งเป้าไว้สองเรื่อง

งั้นสองภารกิจไม่ได้มีอะไรเด่นกว่ากัน
เป็นลักษณะคู่ขนานในลักษณะเท่าเทียมกัน
งั้นการปฏิบัติการ ภายใต้ของการ control ธรรมชาติไม่ได้

ถ้าอย่างนั้น ผมขออนุญาตเรามาไล่ดูกันหน่อยไหมว่า ในทะเล
อุปกรณ์ต้องพี่ท่านนี้ใช่ไหมฮะ

ที่เราไปถึงที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ถูกครับโดยโดยเฉลี่ยเนี่ยเขาจะ แต่งชุดแบบนี้ ครับอ่า
ชุดชุดแบบนี้เนี่ยคือชุดปฏิบัติการปกติที่ทางตำรวจน้ำเนี่ย

คือชุดดำน้ำเนี่ยมัน มีชุด wetsuit กับชุด dry suit ครับอืม

เราดำอย่างนี้น้ำมันสามารถซึมเข้าไปในในชุดได้
บังไหมฮะต้องขออนุญาตขึ้นมาข้างหน้า เชิญครับ

เพราะว่าผมว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยได้เห็นแบบทั้งชุดว่า
เนี่ยทีมดำน้ำชุดดำน้ำของซิลของตำรวจน้ำ

คือจริงดำท่องเที่ยวปกติก็เป็นชุดแบบนี้นะ

ทีนี้ต้องถามท่านสิ่งสำคัญที่สุดของชุดทั้งหมดนี้

ก็จริง ๆ องค์ประกอบสำคัญเนี่ย

แต่เรื่องของอากาศเนี่ยคือสำคัญที่สุด
เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยถ้าไม่มีอากาศเนี่ยเราตาย

งั้นอากาศที่เราไปเนี่ยเราต้องคำนวณทั้งไปและกลับ

ในเรื่องรายละเอียดของเมาส์ที่จะเข้าปาก

ในเรื่องของถังในเรื่องของความดัน
ในเรื่องของ มาตรวัดนะครับ อืม

ใช้เวลาได้เท่าไหร่คะ อยู่ได้เท่าไหร่ ก็

ความลึกระดับน้ำณขณะนั้น
อย่างเช่นถ้าดำที่สิบเมตร
อย่างถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยประมาณห้าเมตร

ก็จะใช้อากาศค่อนข้างจะได้นานกว่าปกตินะครับ
อย่างเช่นสมมุติถ้าดำน้ำที่สิบเมตรเนี่ย

เมตรจะใช้อากาศมากกว่า ประมาณ สอง เท่าเลย
อย่างอย่างห้าเมตรนี่เราใช้ถังหนึ่งอยู่ได้กี่ชั่วโมงฮะ

จริงมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับหนึ่ง

การเคลื่อนไหวร่างกาย
เคลื่อนไหวร่างกายเยอะก็ต้องใช้ออกซิเจนเยอะก็กินอากาศเยอะ

เฉลี่ยล่ะคะ เฉลี่ยก็น่าจะ ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งครับ คือถังนี้หนึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งที่หน่วยซิลแบกเข้าไปแล้วลากเข้าไป ครับ ที่ใส่
แต่นี้ต้องต้องนำเรียนว่าลักษณะภูมิประเทศเนี่ยถ้าเราไหว้ตรง
เราคำนวณได้เลย แต่เนื่องจากในถ้ำเนี่ยมีความ ซับซ้อนมีขึ้นมีลงมีรูแคบ อ่า ขึ้นลง

เขามุดยังไงฮะเขารอดได้ไหมอย่างนี้รอดได้ไหม ติดถังไหมคะติดแท้ง

แต่ชุดนี้สามารถถอดได้

แล้วก็ใช้ลากไปพวกนี้เขามีความชำนาญ
งั้นตามยุทธวิธีเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยควรจะติดแบบนี้ ครับ

เพราะถ้าเกิดมันหลุดขึ้นมาเดี๋ยวมันจะยุ่ง
ช่วยพยุงนักดำนะครับแล้วปรับระดับการดำ
อยู่ระหว่างในขณะที่นักดำน้ำดำอยู่

ก็คือช่วยปรับให้จะลอยตัวขึ้นหรือจมลงไปอีก

ใช่ครับ ซึ่ง ในพื้นที่ยุทธวิธีเนี่ยตัวนี้น่าจะใช้น้อยแล้ว

แต่มันจะใช้สำหรับในแม่น้ำในทะเลอะไรประมาณนั้น
เอาเป็นว่าชุดเนี่ย ต่างเนี่ยอุปกรณ์ต่างเนี่ยพร้อมแหละนะ

แต่ทีนี้ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ

เพราะผมเชื่อว่ายังไงเราก็ต้องเจอเรามีความหวัง
ถ้าเราเจอเนี่ยแล้วน้ำยังลึกยังสูงอยู่อย่างนี้
เราช่วยน้องเรากลับยังไงการช่วยกลับใช่ไหมฮะ ประเด็นแรกในการประเมินสถานการณ์เนี่ย ค่ะ
ยิ่งนานวันครับผมก็ประเมินตัวผมเอง
ถ้าผมเป็นมนุษย์ปกติโดยทางการทหาร

ด้วยการปล่อยไปอยู่ในเกาะ และมีน้ำให้ดื่มเท่านั้นครับ
นะครับคุณต้องดำรงชีพจะหาสัตว์น้ำตามตามที่มันมีหรือมันไม่มีก็แล้วแต่

งั้นมนุษย์ปกติเนี่ยถ้ามีน้ำกับอากาศเนี่ยจะอยู่ได้หลายวัน
แต่ถามว่าแน่นอนเขาต้องอ่อนเพลียแน่
พื้นฐานในการเข้าไปฟื้นฟูเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราเจอน้องๆเหล่า นี้เนี่ยครับ
ผมก็มีแนวความคิดแต่เราต้องหารือกันก่อนนะทีมงานว่า

โดยหลักทางการแพทย์คืออะไรนะครับก็อาจจะเป็นเกลือแร่
อาจจะ เป็นอาหารที่ให้คาร์โบไฮเดรตก่อนไหม อืม
ดูว่าเขาสภาพว่าเขาเจ็บป่วยอะไรบ้างหรือเปล่า
เพราะโดยพื้นฐานเราต้องพยากรอยู่ในใจว่า
ลักษณะของน้องๆเหล่านี้ถ้าเราพบเนี่ย
เขาจะเป็นหวัดบ้างอะไรบ้างมีไข้มีอะไรไหม
หลังจากเราฟื้นฟูให้เขาพอมีแรงนะประเด็นต่อไปก็คือว่า
เราต้องคำนวณระยะเมื่อเราส่งกำลังเข้าไปแล้ว
เราใช้อากาศประมาณเท่าไหร่ต่อหนึ่งคน

เบื้องต้นเนี่ยหลังจากเขาพอมีแรงเราต้องเทรนให้เขา

ตัวที่จะเอาอากาศเข้าไปในในในร่างกายเขา
ที่เมาส์ตัวนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยค่ะ
ก็คงจะต้องมีบัดดี้เนี่ยค่อยลำเลียงมาทีละท่านทีละท่าน

ในเส้นทางที่คดเคี้ยวในการทำแผนที่ของหน่วยมนุษย์กบหรือนักประดาน้ำ
ต้องรอบครอบแล้วก็ถูกต้องนะครับจะมามาคิดเองไม่ได้
งั้นการสำรวจที่จะเข้าไปแต่ละจุดเนี่ยเราต้องทำการ mark
ว่าพื้นที่นี้ถึงจุดนี้ต้องเลี้ยวถึงจุดนี้มันต้องขึ้นข้างบน
หรือลงข้างล่างแล้วพื้นที่มันจะแคบไหม
เพราะน้องเหล่านี้ต้องเข้าใจว่าเวลาอยู่ในพื้นที่ถ้ำเนี่ยความมืดครับ
นั่นคือความสำคัญอีกส่วนหนึ่งของการการการฝึกคนของเรา
ว่านอกจากจะต้องมีพละกำลังแล้ว รู้ทักษะในการใช้เครื่องมือเหล่านี้แล้ว
จะต้องฝึกจิตด้วยแต่น้องพวกนี้เขาไม่ได้รับการฝึก
แต่เราต้องการดึงเขาออกมางั้นประเด็นเหล่านี้เนี่ยค่ะ
มันจะต้องมีการ training เขาในระยะสั้นๆ
เพราะว่า จะให้เขาอยู่นานไม่ได้ถ้าเราเจอต้องรีบ เข้าเอากลับมา ครับ ค่ะ
พอเขากลับมาเนี่ยการดูแลเขาเนี่ยจะทำได้ดีกว่าอยู่ในถ้ำ

เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะช่วยพากันออกมายังไง
เพราะอุปกรณ์มีพร้อมอยู่แล้วล่ะเรื่องช่วยเหลือ
สุดท้ายนี้ให้ท่านผู้การช่วยฝากอะไร
บอกถึงคุณพ่อคุณแม่ของน้องทั้งสิบสองคน
แล้วก็โค้ชเอกด้วยที่ไปกับน้องรวมสิบสามคน

หรือคนไทยทั้งประเทศที่ก็ติดตาม
แล้วก็คอยให้กำลังใจกันอยู่ทุกวันเนี่ยครับท่าน
ต้องนำเรียนนะครับว่า เหตุที่เกิด

รวมทั้งภาคเอกชนที่จะสนับสนุนภารกิจนี้
ผมเชื่อว่าทุกคนตั้งใจแล้วก็ทุ่มเท
ถ้าเรามีอิทธิฤทธิเสกได้เนี่ย
เราจะเสกให้น้องเหล่านี้ออกมาอย่างปลอดภัย
แต่ด้วยอุปสรรคของพื้นที่ก็ดี
เรื่องของธรรมชาติก็ดีเนี่ย
เราก็ต้องเพียรพยายามที่จะบุกเข้าไปสู้กับภัยคุกคามเหล่านี้นะครับ
ในสิ่งที่เราถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยสำรวจแล้ว
นั่นเป็นอุปสรรคที่ที่เราต้องต้องยอมรับว่ามันเป็นข้อเท็จจริง
แต่ขณะเดียวกันอุปสรรคเหล่านี้ไม่ได้เป็นตัวทำให้เราย่อท้อว่า
กำลังเจ้าที่นี่จะนั่งดูเฉยๆคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อืม
เราก็คงมาทำไปเต็มเต็มขีดกำลังของแต่ละหน่วยเท่าที่จะทำได้
ซึ่งจากข่าวก็คงจะออกมาว่าบางทีก็มีท่านเนี่ยมีความเห็นอย่างนั้นอย่างนี้
เสนอข้อคิดอะไรต่างๆเนี่ย นะฮะทางเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ครับ
เราจะต้องรับข้อมูลมาแล้วก็มากันมากองว่า
ทางเทคนิคแล้วนะมันใช่ไหม แล้วก็การทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อืม
เราแข่งกับเวลาพอสมควร เนื่องจากว่าน้องๆเนี่ยก็ติดมาหลายวันแล้ว ครับ
ความอ่อนเพลียมันจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย
การ control ธรรมชาติเนี่ยก็ไม่ง่ายเราต้องอยู่กับธรรมชาติ
ซึ่งยากลำบากทีเดียวงั้นเจ้าหน้าที่ถึงแม้จะผัดกันไป
การส่งกำลังบำรุงในเรื่องของอากาศก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
การทำแผนที่อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนที่เหมือนที่คิด
เพราะลักษณะพื้นที่มันมันไม่ใช่ท่อเอสลอน
มันมีความคดเคี้ยวมันมีความแคบมันมีความมืด
มันมีปริมาณน้ำเข้ามากำกับนะฮะ
ซึ่งตรงนี้ต้องให้กำลังใจกัน
สำหรับ สำหรับทีมงานเจ้าหน้าที่แล้วก็ ญาติ ของผู้ที่ยังติดอยู่ข้างในนะครับ อ่า ครับ
เรายังมีความหวังอยู่เพราะว่าอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้ว
โดยระบบของการฝึกเนี่ยอยู่กัน ห้า วัน เจ็ด วันเนี่ยมันยังพอมีชีวิตรอดนะครับครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับ
วันนี้กรุณามาให้ข้อมูลกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับก็ต้องให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกหน่วย
งานกำลังช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับพูดถึงอุปกรณ์ในการ
ที่จะเข้าไปค้นหาหรือว่าไปช่วยชีวิตทั้งสิบสามคนที่อยู่ในถ้ำขุนน้ำนางนอนเนี่ยนะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย
เป็นยังไงบ้าง ใช่เพราะว่าเห็นว่ามีอุปกรณ์อีกอีกมากนอกจากนี้อีกเยอะถูกมีหุ่นยงหุ่นยนต์ด้วยใช่ไหมคะ นะครับ
ก็ระดมกันไปเต็มที่นะครับท่านผู้ชมครับ
โดยภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กำลังลำเลียงอุปกรณ์ไฮเทค
แล้วก็โค้ชทีมฟุตบอลสิบสามคนนะครับ
ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
หลายฝ่ายก็เอาใจช่วยนะครับ ว่าจะเจอทั้งหมดในเร็ววันที่สุดนะครับ
ตอนนี้ก็ย่างวันที่สี่แล้ว อุปกรณ์ในวันนี้หลายฝ่ายก็ช่วยกัน
เติมเต็มในหลายด้านนะครับโดยเฉพาะหน่วยซิล
ที่ได้เพิ่มกำลังพลหลายนายเพิ่มถังออกซิเจนอีกสิบสองถัง
เอาเชือกช่วยชีวิตไปด้วยเอาบอร์ดลอยตัวกับชุดแบ็คแพคไปด้วยนะครับ
ก็ได้นำอุปกรณ์ไฮเทคเข้าร่วมภารกิจด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ไฮเทคดังกล่าวมีขีดความสามารถอย่างไรบ้างนะครับ
เริ่มจากชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่นำยานขับเคลื่อนใต้น้ำ
เป็นเครื่องการันตีตัวยานสามารถสำรวจใต้น้ำได้
ตั้งแต่แหล่งน้ำจืดขนาดเล็กไปจนถึงท้องทะเล

เนื่องจากยาลำนี้มีความพิเศษที่ใช้ระบบโซน่า
ทำหน้าที่ตรวจหาวัตถุใต้น้ำ
กำหนดตำแหน่งแล้วก็ทิศทางในการเคลื่อนที่
จากกล้องวีดีโอถ่ายภาพใต้น้ำได้ด้วย
ส่วนประเด็นเรื่องความลึกต่อระดับน้ำเนี่ยนะคะ
ยานขับเคลื่อนใต้น้ำลำนี้มีกำลังขับเคลื่อน ห้าสิบ แรงม้าค่ะ
สามารถสำรวจในระดับความลึกสูงสุดที่ หนึ่งพัน เมตร
สำรวจได้ครั้งละหนึ่งร้อยเมตร
แล้วก็ทำงานได้ต่อเนื่องนาน สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะคะ
เรื่องการออกแบบและควบคุมหุ่นยนต์ดำน้ำแบบอัตโนมัติ

หรือว่าที่เสี่ยงภัยในการปฏิบัติงานใต้น้ำเนี่ย
มันสามารถเคลื่อนที่แบบสี่องศาอิสระ
คือไปได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนแล้วก็แนวลึกค่ะ
สามารถสำรวจและระบุพิกัดตำแหน่ง
บริเวณที่หุ่นยนต์ดำน้ำอยู่ได้ในระยะไกล
และจะควบคุมโดยอาศัยคอมพิวเตอร์เป็นหลัก
ซึ่งก็ติดตั้งบนหุ่นยนต์ดำน้ำนะคะ
ส่วนการติดต่อสื่อสารระหว่างหุ่นยนต์ดำน้ำ

ก็จะสื่อสารผ่านชุดการสื่อสารผ่านคอมพิวเตอร์เหมือนกันค่ะ
ส่วนอุปกรณ์เซ็นเซอร์จะใช้วัดตำแหน่งทิศทางมุม
แล้วก็ใช้วัดความลึกจากเซ็นเซอร์ที่ติดตาม
ความดันอากาศชุดปฏิบัติภารกิจสำรวจและค้นหา
ยานขับเคลื่อนใต้น้ำชนิดใช้สายควบคุม
นอกจากนี้ก็ยังมีโดรนที่ใช้การสำรวจทางอากาศด้วย
พร้อมกับติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อนอุปกรณ์ช่วยค้นหาด้วย
การทำงานของโดรนนั้นจะเก็บภาพโดยรอบพื้นที่ทั้งหมดนะครับ
ส่วนกล้องตรวจจับความร้อนจะจับกลุ่มความร้อนต่างที่เกิดขึ้นบนพื้นที่เท่านั้น
มันไม่สามารถเจาะลงตามพื้นที่ต่างได้เนื่องจากในถ้ำมีน้ำนะฮะ
แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยมันก็ต่างกันด้วย
เรื่องต้นอาจทำให้รู้ได้ว่าบริเวณไหนมีภาพเป็นอย่างไร

ซึ่งก็จะดีกว่านำคนบุกเข้าไปสำรวจอย่างเดียว
เพราะว่ามันก็เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายนะครับ
ขณะเดียวกันอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านได้ฟังการพูดคุยกันไปนะครับ
ตำรวจน้ำครับกองบังคับการตำรวจน้ำ
ได้ส่งเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำระดับครูฝึก
พร้อมทีมมนุษย์กบลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือด้วยนะครับ
โดยได้ส่งอุปกรณ์สำคัญหลายชนิด
ที่จะช่วยให้นักประดาน้ำสามารถพูดคุยสื่อสารกันใต้น้ำได้
รวมถึงสื่อสารกับหน่วยบัญชาการได้ด้วย
ในระยะห้าร้อยเมตรเนี่ยอันนี้สามารถที่จะพูดคุยกันได้เลย
ใช่ค่ะก็เป็นนวัตกรรมของการดำน้ำนะคะ
แล้วก็เวลาหายใจมันหายใจสะดวกง่ายกว่า
เขาจะหายใจสะดวกมากขึ้นเพราะว่าหายใจทางจมูกได้

อันนี้อาจจะสร้างความกดดันได้สำหรับคนที่ไม่เคย
คือถ้าไปเจอเด็กเราก็เอาแบบหน้ากากแบบพวกนี้เข้ามาให้เขา

มันก็จะทำให้เขาปรับตัวได้ง่ายขึ้นหายใจสบายขึ้น
คือผมดูจากข้อความของทุกท่านที่ส่งเข้ามา
คือหลายท่านก็แนะนำช่องทางต่างมาเยอะ

เราเองเราก็หวังจะเจอกันให้เร็วที่สุด

บางเรื่องเนี่ยมันก็มีข้อจำกัด
อย่างโดรนเครื่องตรวจจับความร้อน

พอเป็นอุณหภูมิในถ้ำมีน้ำมีอะไร

หรือว่าเรื่องของไฟที่จะเข้าไปถึง
การสื่อสารในพื้นที่อีก

ใช่ซึ่งสิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันคือความหวัง
ความหวังที่จะต้องเจอสิบสามชีวิตที่ปลอดภัยอยู่ข้างในนะคะ
ร่วม สี่สิบ หน่วยงานค่ะที่ตอนนี้เนี่ย

ฐานปฏิบัติการตรงถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยนะคะ
ซึ่งแต่ละหน่วยงานก็มีความหวัง

ว่าหน่วยงานหลักที่เข้าไปสนับสนุนการค้นหาครั้งนี้

หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการกองทัพเรือ
จากนั้นถัดมาเลยก็คือมนุษย์กบของกองบังคับการตำรวจน้ำ
สนับสนุนกำลังพลหนึ่งชุดปฏิบัติการพร้อมกับชุดประดาน้ำ
ที่สำคัญอีกหนึ่งหน่วยงานก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ
ที่จะต้องไปสนับสนุนระบบไฟฟ้าภายในถ้ำ
และที่สำคัญคือทำให้เครื่องสูบน้ำสามารถทำงานได้
และยังมีสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ตรงนี้ไปสนับสนุนระบบการสื่อสารทางโทรศัพท์แล้วก็อินเทอร์เน็ตค่ะ
อีกหน่วยหนึ่งเลยที่ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
สนับสนุนกำลังพลและอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้นะคะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
อันนี้ก็คือสนับสนุนเรื่องอุปกรณ์ที่เราเพิ่งจะรายงานไปเมื่อสักครู่นี้
หุ่นยนต์ดำน้ำหรือว่าโดรนั่นเอง
มีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดที่สนับสนุนกำลังพลและอุปกรณ์ที่จำเป็น
มีกาชาติจังหวัดและกิ่งกาชาติอำเภอสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภค
มีหน่วยนารินทรณบางช้างสนับสนุนทีมนักดำน้ำและอุปกรณ์ดำน้ำ
และที่ขาดไม่ได้เหมือนกันคือโรงพยาบาลในพื้นที่ค่ะสนับสนุนทั้งแพทย์พยาบาลแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์
รวมไปถึงมูลนิธิกู้ภัยต่างแล้วก็จิตอาสาด้วย